เอาละครับก็มีเรื่องด่วนนะครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องของคุณโบแวนด้านะฮะ
ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะครับซึ่งอยู่แม่โบแวนด้าสหวงนะครับ
เกิดอาการเดือดโพสต์ข้อความยาวเหยียดในอินสตาแกรมนะครับโดยมีใจความนะครับ
บอกว่าถ้าไม่รักอย่างที่ปากพูดไม่เคยว่าและไม่เคยโกรธ
แต่ขอให้หยุดพฤติกรรมทำร้ายผู้อื่น แบบลับหลัง
ที่ผ่านมาเนี่ยวางระเบิดให้กันมามากพอแล้ว
โบเองได้เดินเหยียบระเบิดที่คุณวางไว้มาหลายครั้งแล้ว
สุดท้ายต้องมานั่งรักษาตัวเองทุกครั้งแต่ก็ไม่เคยโกรธ
สอนคนอื่นด้วยวาจาที่น่าเชื่อถือมาโดยตลอดก็อยากให้ทำตามที่ตัวเองสอนด้วย
สุดท้ายนี้โบขอโหสิกรรมให้กับทุกเรื่องโบทำดีที่สุดและอดทนมานานมากพอแล้วปอ
และเชื่อมั่นว่าที่ทำมันถูกต้องไม่ทำร้ายใคร
ให้คนด่าว่าเราดีกว่าที่รู้อยู่แก่ใจว่าทำชั่วทำเลวอะไรไว้บ้าง
ต้องขอโทษที่ต้องทำแบบนี้นะคะเพราะโบเงียบแล้วก็อดทนมานานมากแล้ว
กับการที่ถูกกล่าวว่าเป็นคนไม่ดี ก็เพราะคุณเลิกแล้วต่อกันนะคะ
และข้อความถัดไปได้มีการโพสต์นะครับบอกว่าเป็นชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคนดูแลรับงานให้ใหม่นะครับ
คือหลายคนก็เลยตีประเด็นว่าคุณโบเนี่ยน่าจะกำลังพูดถึงอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ถูกไหมครับเพราะว่าเป็นผู้จัดการนะฮะเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะนักข่าวก็ได้มีการไปถามทางอาน้ำอ้อยนะครับ
อ้อยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าที่โบโพสต์อาก็รู้หมดแล้วก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาก็ไม่รู้เหมือนกันอาพูดไม่ได้เพราะล่าสุดเนี่ยอาคุยกับโบดีมากเขาก็คุยกับอา
และเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเพราะอาก็ยุ่งมากและโบเขาก็มีความสุขในการขายของของเขา
อาก็ให้กำลังใจเขาคือไม่น่าจะเป็นอานะเอาว่าอย่างนั้นอาน้อยบอกไม่น่า จะเป็นอา เออ ก็คงต้องไปสืบกันเอง อ้าว จะเปลี่ยนผู้ จัดการ
เช็คข่าวกันเองว่าคนคนนั้นที่ทำให้โบเนี่ยเป็นแบบนี้คือใครแต่สำหรับอาคิดว่าไม่ใช่อา
เพราะอาไม่ใช่คนแบบนั้น อย่างที่รู้มาตลอดนะครับว่าอาเนี่ยเหนื่อยแล้วก็เซ็งแล้วก็เบื่อมาก
มีเรื่องอะไรก็ตามโยงมาที่อาหมดเลยก่อนหน้านี้หลายคนก็เคยได้ยินมาบ้าง
เพราะโบเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะคือช่วงหลังอาก็เตือนอะไรโบไม่ได้แล้วเขาไม่ฟัง
มีหลายคนบอกว่าให้อานิ่งเพราะคนบอกว่าเขามองอาเป็นศัตรูนะไม่ได้มองอาดีหรอก
อาก็บอกไปเลยว่าไม่จริงโบก็ยังเป็นหลานสะพ้ายอาอยู่ทุกวันนี้
คือที่บอกว่าคุยล่าสุดคือเมื่อไหร่อันนี้นักข่าวถามไปแกก็ตอบบอกว่าประมาณอาทิตย์กว่า อืม
วันที่สิบสองมกราเนี่ยเพราะอาร์มไม่ได้ไปบุรีรำนะครับ
อาก็ทำบุญให้ปอเขาที่นี่นะฮะแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีกเลย

เขาบอกว่าโบก็โพสต์ข้อความที่ค่อนข้างจะแรงลงไอจีเนี่ย
อาก็บอกงงสินะอาบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้บ่อยมาก
เตือนไม่ได้แล้วคือต้องไปถามเขาเองดีกว่า
เพราะถ้าอาพูดไปเดี๋ยวจะกลายเป็นอารับรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้
ซึ่งอาก็ไม่รับรู้เลยขออาอยู่เฉยนิ่ง
และอาก็พูดตรงเลยนะว่าอากับเขาไม่มีอะไรกันหรอก
ต้องถามเขาคนเดียวเท่านั้นเองมันอยู่ที่ความคิดของเขา
เขาจะเลือกเปิดตัวผู้จัดการก็เรื่องของเขา
อาก็รู้จักกับนุ้ย เขาเป็นเพื่อนโบมานานแล้ว
ไม่น่าจะมีอะไรนะอาก็บอกเขาเพราะถ้ามีงานอะไร
อาก็ยังคุยอยู่ไม่น่าจะใช่ปัญหาในเรื่องนี้

เขาบอกว่าจะมีไปคุยกับโบเรื่องนี้ไหม
อาก็บอกว่ายังยังคือน้ำเชี่ยวก็ไม่อยากเอาเรือไปขวาง
บอกเข้าเท่าที่รู้เนี่ยก็ค่อยปล่อยโอกาสไป
และที่สำคัญเขาไม่ฟังอาหรอกเพราะเขาเคยเตือนเขาหลายครั้งแล้ว
หลายเรื่องด้วยเขาก็จะฆาตโทษตลอด
เขาว่าอย่างนั้นนะมันก็กลายเป็นว่าอาเป็นผู้ต้องหาตลอดเลย
แต่ถามว่าอารู้สึกอะไรไหมอาสงสารเขามากเลย
ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาไม่ควรวู้วำใดเลย
ก็อานั่นแหละเป็นใครแล้วก็คงอา

แต่นางสุดท้ายเนี่ยเขาบอกเลยนะ
ยืนยันไหมว่าที่โบโพสต์เนี่ยไม่ใช่หมายถึงอา
อาบอกแน่นอนเพราะอาไม่ได้ไปทำอะไรที่เขา
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เหนื่อยแล้ว
บางทีอาก็ให้คำแนะนำแต่บางทีอาก็ไม่สามารถให้คำแนะนำได้

เพิ่งจะแต่งงานกับสาวนอกวงการไปหมัดแมพเนี่ยนะคะ
แต่ว่านักแคปในตำนานก็แคปกันไว้นะฮะทันทัน
ปรากฏว่านักข่าวไทยรัฐออนไลน์ก็สายตรงยกหูไปหาอีท

นี่ลาล่าเขาลงโวยพรแต่งงานแต่ตบท้ายว่าอยากไปงานแต่ไม่มีการ์ด

เจอคุณก็คุยกันปกติเจอกันก็คุยกันปกตินะ

เพราะผมเชิญเพื่อนทางไลน์แล้วเปลี่ยนโทรศัพท์
เลยไม่มีไลน์ของน้องแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันทางไลน์
และไม่ได้มีน้องคนเดียวที่ตกหล่นไม่ได้เชิญ
มีน้องเพื่อนอีกหลายคนที่ผมไม่ได้เชิญ

ยืนยันนะว่าไม่มีปัญหากับน้องเลยไม่ชวนมา
ไม่มีปัญหาครับเรื่องไม่แจกการ์ดมันไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้นหรอก

กับน้องเราก็ยังปกติไม่ได้ทะเลาะกัน
แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และทำให้อีกฝ่ายไม่สบายใจ

สูทสีแดงชอบ พี่ตกลงไม่ใช่อาน้ำอ้อยอาน้ำ
เมียวอ่านสิ อะไรอะไร นี่นี่ ป้าปูป้าปู ปูไหน ป้าปู
เพื่อปกปิดความชั่วเพียงอย่างเดียวเขาก็ต้องทำความชั่วอีกหลายอย่าง
เปิดเผยมันเสียยังจะดีกว่า

ก็คือป้าปูที่เป็นสนิทกับน้องดูแลกับน้อง

ป้าปูที่สนิทกับทางคุณโบแวนด้า

เพื่อปกปิดความชั่วเพียงอย่างเดียวเขาก็ต้องทำความชั่วอีกหลายอย่าง
เปิดเผยมันเสียยังจะดีกว่า
เป็นคำพูดของท่านพุทธธาตุนะครับ
ก็ยังไงล่ะ

ติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้คชาพาจะมา
ให้กระชาพาโห้งไปคนเดียวพรุ่งนี้